ส่วนอันนี้ก็มีเรื่องของความเมาเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาที่จังหวัดอุดรธานี
ผู้ชายสองคนเขาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันจริงก็สนิทกัน
ปกติก็ดื่มเหล้าด้วยกันคืนเกิดเหตุก็ดื่มเหล้ากันอยู่ในงานศพนะคะ
พอดื่มเหล้ากันเสร็จเนี่ยรุ่นพี่บอกว่าขอตัวกลับก่อน
เพราะว่ารุ่นน้องคนนี้เมาทีไรชอบไปด่าเขาไปหาเรื่องเขาไปทำร้ายเขา
แล้วก็เป็นจริงรุ่นพี่กลับบ้านไปก่อน
รุ่นน้องคนนี้ตามไปไปถอดปลั๊กไฟไฟดับ
พี่บอกว่าดูทีวีอยู่ก็เลยโมโหไปคว้ามีดในครัวกระหน่ำแทง
รุ่นน้องเนี่ยไส้ทะลักเลยนะคะ
ตัวรุ่นพี่ก็ไม่ได้หนีไปไหนยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
นายองค์อาจบุตวงอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
ถูกตำรวจสภ.กุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนำตัวมาแถลงข่าวพร้อมของกลางนะคะ
ก็คือมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดยาวสามสิบเซนติเมตร
มีดเล่มนี้ใช้ก่อเหตุแทงนายทศพลศรีโบราณอายุสามสิบปีจนเสียชีวิตที่หน้าบ้าน
ที่บ้านแชร์แลตำบลแชร์แลเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะ
คือนายทศพลเนี่ยถูกมีดแทงที่ท้องไปสามแผลไส้ทะลักอะค่ะ
แล้วก็ที่หน้าผากด้วยที่ขาด้วยที่หัวเข่าด้วย

คือหลังจากก่อเหตุนายองค์อาจก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ
เขาก็ยืนรอมอบตัวอยู่ในบ้านซึ่งเป็นบ้านหลังที่เกิดเหตุนี่แหละ
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปตรวจยึดมีดที่ใช้เกาะเหตุ
เพราะว่าหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วเอามีดไปซุกไว้ใต้ถุนบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน
แต่สุดท้ายก็ควบคุมตัวไปเอามีดที่เป็นของกลางมาแล้วก็นำตัวไปสอบสวน
สภาพยังเมาอยู่เลยนะคะตอนนำตัวไปสอบสวนนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกไพรวันเท้าพรมผู้กำกับการสภ.กุมภาวาปีบอกว่า
จากการสอบสวนผู้ต้องหาเขาก็รับสารภาพนะคะ
ก่อนเกิดเหตุก็ดื่มเหล้ากันในงานศพแล้วก็เมากันทั้งคู่
ตัวนายองค์อาจคนก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอกลับบ้านก่อน
ไปสักชั่วโมงหนึ่งตัวผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ตามไปหาแล้วก็ร้องเรียกแต่นายองค์อาจบอกว่าตัวเขาก็ไม่ยอมออกมา
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเวลาเมาทีไรจะหาเรื่องเขาตลอดไปทำร้ายร่างกายเขา
พูดจาดูถูกต่างนานาชอบกล่าวหาว่าเขาไปติดหนี้แล้วไม่ใช้คืน
อืมทำให้เขาได้รับความอับอายแล้วก็ตัวผู้ตายเป็นรุ่นน้อง
เป็นนักเลงด้วยก็เป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ
ไม่เคยให้เกียรติกันเลยเคยทำแบบนี้มาหลายหน แล้วก็นายองค์อาจบอกว่าขนาดนี้
กลับบ้านไปก่อนตัวผู้ตายก็ไม่ลดละความพยายามตะโกนเรียก
องค์อาจไม่ออกมาก็เดินไปถอดปลั๊กไฟ
ที่นายองค์อาจเนี่ยไปต่อพ่วงจากเพื่อนบ้านมา ไฟก็เลยดับ
นายองค์อาจบอกว่าโมโหมากเพราะนอนดูทีวีอยู่ อ๋อเหรอฮะ
โมโหไฟดับทีวีดับเลยไปคว้ามีดทำครัวอยู่หลังบ้านค่ะ
ความมีดมาได้โอ้โหวิ่งไล่จ้วงแทงฟันแบบไม่ยั้งอะ
แล้วก็อ้างว่าตัวผู้ตายจะใช้ขวานฟันตัวเองก่อนด้วยนะคะ
ก็แทงเขาจนแบบไส้ทะลักนอนตายอยู่หน้าบ้านนะคะ
เสร็จแล้วคนตายก็วิ่งหนีไป ที่บ้านข้างเคียงประมาณห้าสิบเมตร
ผู้ต้องหาก็วิ่งตามครับประมาณห้าสิบเมตรแล้วก็วิ่งทันก็จ้วงแทง
ใช่ ไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งอยู่บ้านเหรอ จ้างทั่วไป
ตำรวจบอกว่าพอแถลงข่าวเสร็จเรียบร้อยก็นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือการทำแผนก็จะได้ดูว่าสิ่งที่เขาบอกออกมาเนี่ย
สารภาพออกมาเนี่ยมันตรงกับพฤติการที่เกิดเหตุจริงหรือเปล่า
ก็ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ไม่รู้ดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่หรือเปล่า อุ้ยเหรอ

ดูคุณเขียนมาสอนอยู่แล้วอยู่ดีทีวีดับ
คุณด้วยไม่ต้องมาโทษคนเดียว